คือในมุมมองผมเนี่ย อ่าอย่างคนที่วิกลจริตอะหรือใจสติไม่ดีอะ
ผมว่าเคสเนี้ย มองว่าไม่เกี่ยวข้องแน่ ไม่ให้น้ำ
เพราะว่าที่เรารู้รู้กันอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าผู้ชายวิกลจริตเนี่ย
เอาชมพู่ขึ้นไปบนบนเขาเนี่ย ชมพู่เป็นเด็กที่ไม่ให้ใครอุ้มนะ
อุ้มยากถ้าผู้ชายคนนี้ไปอุ้มน้องเนี่ย
น้องต้องร้องต้องโวยวายแน่ และคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงจะต้องได้ยิน
คือโดยสถิติแล้วคดีมันเกิดขึ้นจากคนใกล้ชิดนะครับ
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันคนที่ใกล้ชิดมากที่สุดเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับ
ถ้าห่างออกไปก็ยากขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้
มันก็จะยากขึ้นในการก่อเหตุนะครับ
น่าจะเป็นคนที่ต้อง รู้จักและคุ้นเคยกับเด็กพอสมควรนะ
เพราะดูจากเราดูภาพข่าว การขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ถ้าถ้าเด็กไม่รู้จัก คงไม่ไปด้วย
แต่ผมเชื่อว่าณเวลานี้เนี่ยตำรวจก็คงได้เบาะแสแล้วแหละ
เพียงแต่ยังไม่บอก อาจจะทางกำลังรวบรวมพยานหลักฐานแล้วหาข้อเท็จจริง
เพื่อประติดประต่อข้อเท็จจริงให้ได้นะครับ ชัดเจนกว่านี้
คนที่หูแว่วเนี่ย นะ
คือคนพวกนี้จะมีการจินตนาการสูงและจะเชื่อเรื่องผี
จะเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ แล้วก็จะมโนเขียนพระคาถา
หรือเขียนหนังสือสอนคนพวกนี้มันมีอะไร
ก็คือคนหูแว่วธรรมดาแล้วไอ้บุคคลคนนี้ที่ผมเห็นข่าวอะ
ผมคิดว่าเขาไม่บ้า แค่หูแว่ว อืม อืม
คือเขาอาจจะเคยใช้ สารเสพติด
ซึ่งดูเนื้อในข่าวเนี่ยไปเจอซองกาแฟ
แต่เรียกว่าติดกาแฟ ก่อนนั้นเนี่ยก็คือต้องใช้สารเสพติด
ถึงทำให้เขาหูแว่วเพราะ ถามว่า
ทำไมคนที่เป็นแบบนี้คนป่วยที่อยู่กับผมเนี่ยหลายคน
เหมือนผู้ชายคนนี้ ลักษณะคล้ายกันจะเขียนตำรา มีลักษณะคล้ายกัน
และลายมือสวยมากและจะคิดว่าตัวเองอะโดนผีเข้า
หรือโดนคุณไสย และจะเชื่อเรื่องพวกนี้มาก เพราะคนพวกเนี้ย ครับ ครับ
ก็คือคนที่เคยใช้สารเสพติด
เมื่อเลิกไปแล้วมากินกาแฟหรือกินเครื่องดื่มชูกำลังก็หูก็ยังแว่วเหมือนเดิม
ก็จะมโนเองนะแต่ที่บอกว่าชายคนนี้
ไม่ใช่คนบ้าแน่นอน สังเกตหนึ่งใส่รองเท้า สองไม่กินของบูด เห็นมีกล้วยน้ำว้า ถ้าคนบ้านะครับ
พวกเนี้ยจะกินของบูดเน่า แล้วเนื้อตัวจะสกปรก
มอมแมมคนนี้ไม่มอมแมมมากนะฮะ แล้วผมเผ้าไม่ยาว เออ
คือ คือคนหูแว่วไง บางช่วงก็พูดรู้เรื่อง
เพราะเขาจินตนาการไงที่บอกว่าเขาคงจะเคยใช้สารเสพติด
ซึ่งมันเป็นกล่อมประสาทเขา ถ้าผมบอกได้ถ้าบ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยหนึ่ง
รองเท้าไม่ใส่สองกินของเน่าเหม็น
ก็คือของบูดนี่คือคนบ้า แต่ผู้ชายคนนี้ กินกาแฟนะครับ
ซึ่งมันไม่ใช่คนบ้าเลย สองกินกล้วยน้ำว้า
เห็นมีกล้วยน้ำว้า เลยไม่ค้นในตัวก็ไม่เจอของเน่าเหม็นเลย
หรือตาสติไม่ดีอะผมว่าเคสเนี้ยมองว่าไม่เกี่ยวข้องแน่
เพราะว่าที่เรารู้รู้กันอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าผู้ชายวิกลจริตเนี่ย
เอาชมพู่ขึ้นไปบนบนเขาเนี่ย ชมพู่เป็นเด็กที่ไม่ให้ใครอุ้มนะ
อุ้มยากถ้าผู้ชายคนนี้ไปอุ้มน้องเนี่ยน้องต้องร้องต้องโวยวายแน่
และคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงจะต้องได้ยิน จริงไหมฮะ
และอีกอย่างน้องจะเดินตามชายที่ไม่รู้จักถือถุงปุ๋งถุงปุ๋ยเนี่ย
เขาไม่เดินตามเป็นไปไม่ได้ ต้องมีการอุ้มซึ่งและอีกอย่างหนึ่งอะ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ย
ผู้ชายคนนี้ถ้าเอาน้องมาจริงอะก็จะต้องอยู่ณบริเวณนั้นอะ
ต้องเจอ อืม ใช่เพราะน้องหายสิบสามสิบเอ็ด แต่เจอสิบสี่
ก็ต้องวนเวียนอยู่บริเวณนั้นซึ่งศพก็ห่างไกลจากบ้าน
ประมาณสองกิโลแค่นั้น ซึ่งมันต้องเจอผู้ชายคนนี้แต่อยู่ดีๆ
ไอ้ผู้ชายคนเนี้ยโผล่มาเป็นปริศนา
ซึ่งผมมองแล้ว มันไม่สอดคล้องเลย ช่วงเวลาไม่สอดคล้อง
ยังไงมันต้องเจอ ส่วนอีกคนหนึ่งอันเนี้ยผมไม่ขอออกฟาร์ม
คิดเพราะวันที่ผมเดินทางไปมุกดาหารผมก็ไม่เคยเจอกับผู้ชายคนนี้
อันนี้ผมไม่รู้ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะที่ผมพูดอะ
ก็เชื่อในสิ่งที่เขาพิสูจน์หลักฐานแต่
ว่ามันเป็นแบบนี้ นะย้ำนะครับเรื่องอักขระ
ซึ่งคนป่วยที่บ้านผมมีสองสามคนแบบนี้เลยครับ
คือผมว่าจุดจบของคดีเนี้ย เจ้าหน้าที่
ถ้ามีการจับผู้ร้ายได้อะ จะต้องตอบสังคมไม่ได้
ตอนนี้ทุกคนกลัวเรื่องแพะ เรื่องคนร้ายตัวจริงคนร้ายตัวปลอม
ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องตอบสังคมให้ได้นะครับ นั่นคือมุมมองผมนะ
ไม่ใช่ว่าตอนนี้ โยงใครไปโยงมาแล้วสุดท้ายไม่ได้อะไร
มันไม่ใช่ครับแต่ผมยังคิดว่า ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรดีๆอะ
นักข่าว รู้
คือคดีน้องชมพู่เนี่ยวันนี้เรายังไม่ชัดเจนว่า อ่า
ไม่ใช่เราไม่ชัดเจนนะก็คือว่า เราไม่มีข้อมูลตรงที่ว่าน้องชมพู่เนี่ย
สาเหตุการตายผลการชันสูตรพลิกศพที่
พนักงานสวนเขาได้มาเนี่ย วันหนึ่งสาเหตุการตายเกิดจากอะไร
นะครับ มีการล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่ และวัตถุพยานของกลางทั้งหลายเนี่ย
เอ่อ ชี้เป้ายังไงอันอันนี้คือตัวสำคัญ
ส่วนพยานบุคคลทั้งหลายที่พยายามประกอบกันการค้นหาทุกซอกทุกมุม
เราจะเห็นว่าคดีนี้นี่มีการค้นหาพยานหลักฐานที่มาก มีการเดินเรียงหน้ากระดานนะครับ
ไปดูทุกที่ตรวจสอบทุกที่มันก็ยิ่งทำให้คดียากขึ้นนะครับ
สอบพฤติกรรมของแต่ละคน มีการจำลอง simulation คนที่น่าจะเกี่ยวข้องหมด
แต่ว่า เรายังไม่สามารถคือคือเราเนี่ยหมายความว่าสังคมและผู้สื่อข่าวเนี่ย
ยังไม่สามารถเชื่อมโยงข้อเท็จจริงเข้าทั้งหมดด้วยกันได้
คนที่เชื่อมโยงได้น่าจะเป็นพนักงานสอบสวน เพียงแต่เข้าใจกับพนักงานสอบสวนก็คงไม่อยากพูดเยอะนะครับ
เพราะคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย เชื่อว่า ก็อยู่ในนั้นแหละ
ทุกวันนี้ทุกคนทุกคนอยู่ในเป้าทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ก็พูดถึงก็มีเป้าหมายทุกคน
พฤติกรรมที่ไหวทัน ที่จะแก้ข้อ กล่าวหาได้พอสมควรนะครับ
และยิ่งสื่อสารมวลชนตามกันตลอดเลย
ก็อาจจะเป็นแรงกดดันที่ทำให้พนักงานสอบสวน
ต้องใช้ความสามารถสูงในการรวบรวมพยานหลักฐาน

มันจะอยู่ที่เหตุและผลความเป็นไปได้

ให้ข่าวได้ตามสมควรนะครับเราจะสังเกตเห็นได้จาก คดีทำ คดีที่ลพบุรีผก.
ก็จะมีช่องทางแต่ผมเชื่อว่าณเวลานี้เนี่ยตำรวจก็คงได้เบาะแสแล้วแหละ
เพียงแต่ยังไม่บอก อาจจะกำลังรวบรวมพยานหลักฐานแล้วหาข้อเท็จจริง
เพื่อประติดประต่อข้อเท็จจริงให้ได้นะครับ ชัดเจนกว่านี้
แต่คงแต่ในความเห็นผมนะถ้าที่ดูคดีมา ไม่น่าจะยาวถึงขนาดนี้
เพียงแต่ว่าเราก็เข้าใจได้ว่าพยานหลักฐานเนี่ยเรื่องนี้ถ้าพูดกันตรงๆแล้วเนี่ย
พยานหลักฐานอาจถูก ทำลายไปบ้าง ทำลายนะไม่ใช่ผีป่าซาตานอะไรนะไม่ใช่นะ
แต่คิดว่าไอ้การที่เขาไปค้นหลายรอบหรือเดินย่ำหลายรอบเนี่ย
อาจจะทำให้พยานหลักฐานบางอย่างเสียหายได้
ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าน้องเขาเสียชีวิตเพราะอะไร
ตัวนี้รายงานชันสูตรพลิกศพเนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้
แล้วเมื่อพิจารณารวมกับพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมว่ามันจะชัดขึ้น
ขณะนี้นะถ้าสังเกตดูให้ดีนะ พนักงานสอบสวนก็ดีสื่อสารมวลชนก็ดี
พยายามดูเส้นทางที่น้องเขาไปเนี่ยไปทางไหนไปยังไง
นะครับ ถ้าได้เส้นทางตรงนั้น มันจะถอยกลับมาถึงจุดที่ เริ่มต้นได้
แต่วันนี้แม้กระทั่งจุดเริ่มต้นยังหาไม่เจอ
เพราะต่างจังหวัดเราก็ไม่มีกล้องวงจรปิด อาจจะเพราะว่าเราคุ้นเคยกับกล้องวงจรปิดมากเกินไป
นะครับตรงนี้ก็ต้องต้องดูนิดนึงแต่ตำรวจสอบหลายครั้งเนี่ยผมว่าเขา เขาคง
อยากจะให้มันรอบคอบมากกว่า
ถ้ามุมมองของอาจารย์นะคะว่าน่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือว่าเป็นคนในหมู่บ้าน หรือมีคนที่เป็นความขัดแย้งกับพ่อแม่เขาไหม อันนี้ไม่
ไม่กล้าบอกหรอกแต่ว่าน่าจะเป็นคนที่ต้อง รู้จักและคุ้นเคยกับเด็กพอสมควรนะ
เพราะดูจากเราดูภาพข่าว การขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ถ้าเด็กไม่รู้จัก คงไม่ไปด้วย ต้องร้องไห้ต้องอะไร มัน
มันก็น่าจะมีอะไรมากกว่านั้นแต่ไอ้ชุดที่ไปถอดโน่นถอดนี่ออกรองเท้านี่
มันเป็นไปได้ไหมว่าเป็นการอำพราง ใช่ไหมเป็นการอำพราง
อย่างที่ผมบอกนะครับว่าวันนี้คนที่ตอบได้ดีกว่าที่สุด
ตรงนี้คือจุดสำคัญเสียชีวิตมาเวลากี่โมง
ซึ่งเขาสามารถคำนวณได้จากอุณหภูมิในร่างกาย
หรือสภาพร่างกายนะครับเด็กขนาดนี้ อายุขนาดนี้
เกิดอาการผิดปกติทางร่างกายหรือเขาอาจจะเกิดการตกเลือด
ขณะที่ตายตายอยู่ในท่าไหน
อันเนี้ยวิทยาศาสตร์ล้วนๆเรื่องนี้ซึ่ง

หลังจากการตายระยะเวลาการตาย
แล้วก็ถ้าได้เส้นทาง ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะจำลอง
เราเห็นว่าตำรวจพยายามพนักงานสอบสวนพยายามมากที่จะจำลอง สภาพจริง
แต่หลังๆเนี่ยเราก็เห็นว่าการหาพยานหลักฐานจะไม่เจอแล้ว นะครับ
ต้องดูเบื้องต้นอะ คือบางคดีต้องเข้าใจนะ
พนักงานสอบสวนอาจจะกลับไปทบทวน ข้อเท็จจริงในวันแรกๆ

ไปหลังๆเนี่ยคนเดินย่ำเดินเหยียบไปมันก็ผิดปกติพอสมควร
พนักงานสอบสวนเนี่ยวิชาการตำรวจเนี่ย
ปัจจุบันเราดูแล้วคดีไม่ค่อยพลาด ไม่ค่อยพลาด

พ่อแม่ของน้องก็ต้องใจเย็น
ดูสิครับเรื่องทุกวันนี้ได้เกือบหมด

เพราะว่าสภาพภูมิศาสตร์ก็ดี
สิ่งแวดล้อมต่างๆก็ดี
มันมันไม่เอื้อต่อการที่จะรวบรวมพยานหลักฐานได้ชัดเจน
แต่ก็คิดว่าสุดท้ายคงคงได้
ตำรวจต้องมีหลักฐานระดับหนึ่งในมือแต่ทีนี้เขาไม่อยากออกหมายจับ
เพราะเพราะการออกหมายจับเนี่ยต้องพยานหลักฐานน่าเชื่อตามสมควร
เราเห็นคดีต่างๆที่เขาออกหมายจับเนี่ยเขาเชื่อตามสมควรแล้ว อ่า อืม
เรื่องของการแหกห้องขังเนี่ยเขามีพยานหลักฐานหนึ่งที่จะพอไปถึง
แต่ตอนนี้ผมคิดว่าเรื่องเนี้ยพยานหลักฐานเนี่ยมันสเปะสปะ
มันอาจจะชี้เป้าได้มากกว่าหนึ่งคน นะครับ ค่ะ
และมันอาจจะเกิดข้อขัดแย้งบางอย่างที่พนักงานสอบสวนต้องพยายามตัดประเด็น
เราเห็นว่าปกติเนี่ยแต่ละคดีนะครับพนักงานสอบสวนจะต้องตั้งสมมติฐานก่อน
ผู้หญิงฆ่าผู้ชายหนึ่งหึงหวงป่ะเรื่องชู้สาว
เรื่องการเงินเรื่องโน้นเรื่องโกรธแค้น เขาตั้งประเด็นไว้หมด ค่ะ
แล้วเขาก็ค่อยตัดวันนี้ยังมีที่เรายังคุยกันหนึ่ง
ประเด็นของความขัดแย้งในครอบครัวใช่ไหม อ่าความ ค่ะ
ประเด็นที่สองเรื่อง การล่วงละเมิดทางเพศก็ยังอยู่
คือถ้าพนักงานสวนสรุปชัดเมื่อใดเนี่ยผมว่าเขาออกหมายเขาออกหมายจับแน่
หรือที่ได้จากตัวผู้ตายจริงๆนะ
ในจุดที่มันพิลึกพิสดารเนี่ย

พอจะไปค้นจากต่อจากนี้ก็ไม่เจอแล้ว
คือคดีที่เราจะต้องใช้ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ในการพิสูจน์ความผิดนะครับ
ยิ่งเวลานานเท่าไหร่ความยากมันก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น
คือจริงๆแล้วความสิ่งที่เราจะได้ หลักฐานมากที่สุดก็คือวันแรกหรือครั้งแรกที่ ที่เราเจอ
เจอ ครับตัวพนักงานสอบสวน นักนิติวิทยาศาสตร์รวมถึงแพทย์
จะต้องเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ จะต้องป้องกันสถานที่เกิดเหตุให้ได้ดี
ซึ่งปัญหานี้มันก็อยู่กับบ้านเรามานานมากแล้ว
ว่าในเมื่อ คนแรกที่เข้าไปในที่เกิดเหตุเนี่ยมัน อาจจะยังเก็บข้อมูลไม่ได้ครบถ้วนนะ
พวกสารคัดหลั่งต่างๆ อะไรพวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันต้องเก็บก่อนที่ศพจะถูก เปลี่ยนสภาพนะครับ
เปลี่ยนสภาพนี้ไม่ว่าจะเป็นเอาเข้าไปที่โรงพยาบาลมันก็จะต้องถูก ล้างตัวเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
บางทีเราเราตรวจไม่ละเอียดนะครับ
หลักฐานหลายๆชิ้นมันก็หลุดหายไป นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งมันนานมันก็ยิ่งยากนะครับ
ของผู้กระทำความผิดได้นะครับรวมถึงศาลท่านก็รับฟัง
คือถ้าเจอได้นะครับ แล้วก็ตรวจเทียบแล้วแล้วมันตรงเนี่ยอ่าอันนั้นก็จะเป็นประโยชน์ต่อคดีครับ
วันนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนเราเองก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการ ในการตรวจพิสูจน์หลักฐานนะค
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเองแม้ว่าจะมีแต่ละภาคแต่ละจังหวัดบางทีการเดินทางมันก็ลำบากเนาะ
เพราะว่าจังหวัดแต่ละจังหวัดมันไม่ได้ใกล้กันนะ บางทีแค่อำเภอเมืองกับต่างอำเภอก็เดินทางไกลแล้ว หมอเอง นะครับ
ทีนี้พอมันปล่อยเนิ่นนานอะกลายเป็นคดีดัง
กลายเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ

คำว่ารื้อกันใหม่เนี่ยมัน มันไม่ง่ายเหมือนการที่เราเก็บให้ละเอียดตั้งแต่ตอนแรกครับ
ตัวตำรวจเองเขามีเทคนิคในการสืบสวนเยอะแยะแล้วนะครับ
ทุกวันนี้ก็มีระบบที่เปิดเผยไม่ได้นะ
ระบบที่ที่พัฒนาไปมากในการ สืบจับคนร้าย ทั้งคนร้ายที่อยู่ระหว่างหลบหนี
คนร้ายตามหมายจับทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เราก็จะเห็นว่าทุกวันนี้ตำรวจก็มีความสามารถในการจับกุม ผู้ร้ายสูงขึ้นนะครับ
แต่ประเด็นปัญหานั่นแหละอย่างที่ผมบอกก็คือว่า
ไอตอนคว้าตัวคนร้ายผู้ต้องสงสัยเนี่ย

หลังจากนั้นล่ะเราจะตรวจพิสูจน์หรือว่าเราจะยืนยันการกระทำความผิดเขายังไง
ในเมื่อ คราบเลือดนะครับเส้นผมเส้นขน สารคัดหลั่งอะไรต่างๆเนี่ย
เราเก็บไม่ละเอียด ตอนแรกนะจะมาเก็บภายหลังมันก็มันก็อ่อนลงไปแล้วนะครับ
แต่ตัวไอ้ไอ้การจับกลุ่มเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก
ผมว่ายังไงตำรวจก็สืบจนเจอเพราะคดีนี้ก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ
ผู้ต้องสงสัยก็ยังมีทั้งคนที่ป้วนเปี้ยนอยู่ในชุมชนแล้วก็ตัวญาติด้วยนะครับ
ซึ่งเนี่ยมันไม่ต้องตามหาอะไรมากขนาดนั้นนะครับ
ถึงจะหนียังไงก็ก็ยังตามกันเจอเนาะยิ่งเป็นสมมุติว่าถ้าคนกระทำความผิดเป็นคนที่เป็นญาติด้วยอย่างเงี้ย
เราก็เห็นเขาอยู่แล้วเจอเขาอยู่แล้วแต่อะไรล่ะที่มันจะพิสูจน์ว่าเขา เขาก็ทำความผิดจริง
อันนี้ผมว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญมากกว่า
คือจากสถิติคดีข่มขืนนะครับในในโลกเนี่ยนะครับไม่ไม่ไม่ได้เฉพาะในประเทศไทยเนาะ
มันจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดนะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคนทั่วๆไปจะจะจะเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะก่อเหตุนะ
แต่ส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ จะเกิดขึ้นจากคนที่ ที่ใกล้ชิดนะครับ
คดีเกี่ยวกับเพศนะครับไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ระบุเฉพาะคดีข่มขืนอย่างเดียว
เนื่องด้วยว่าการที่ ผู้ถูกกระทำเนี่ยเหยื่อเนี่ย จะถูกล่อลวงนะครับหรือว่าถูกขืนใจอะไรก็ตามเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดจากคนที่เรารู้ เคยรู้จักกัน พูดคุยกันล่อลวงได้ง่ายนะครับ
ชวนไปเที่ยวชวนพาไปเดินเล่นอะไรเงี้ยถ้าเป็นเด็กนะฮะ มันคือมันก็จะเกิดได้ยากกว่า กับคนที่เป็นคนทั่วไปไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย นะครับ
หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ย ก็ต้องเคยรู้จักอาจจะเคยมาพัวพันเคยคุยเล่นมาก่อน นะครับเคย
ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ไม่รู้จักกันเลยต้องอย่างน้อยก็ต้องเคยคุยกับเหยื่อก่อนนะครับเคย
เคยเข้ามามีความสัมพันธ์กับเหยื่อครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ผมผมพูดโดยสถิตินะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้การ ฟันธงอะไรด้วยความรู้สึกนะฮะ
คือโดยสถิติแล้วคดีมันเกิดขึ้นจากคนใกล้ชิดนะครับ
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันคนที่ใกล้ชิดมากที่สุดเนี่ยมีความเป็นไปได้ นะครับ
ถ้าห่างออกไปก็ยากขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ มันก็จะยากขึ้นในการก่อเหตุนะครับ
ซึ่งไอ้ความยากเหล่านี้มันก็บางครั้งมันก็ทำให้ผู้กระทำความผิดเนี่ย ยกเลิกที่จะทำซะเอง
เพราะเขารู้สึกว่ามันวุ่นวายมันยากอย่างเงี้ยที่เราเคยเห็นว่าคดีแบบแท็กซี่ข่มขืนหรืออะไรเงี้ย
จริงแล้วอันนั้นเป็นเคสที่เกิดขึ้นน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับคดีข่มขืนจริงๆที่ไม่ได้เป็นข่าว
เพราะว่าถ้าเอาสถิติมาจริงๆอะบางทีข่มขืนที่รู้จักกันเป็นแฟนกันมาก่อนอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนกันรู้จักกันอย่างเงี้ยมันมีเยอะมากแต่ว่าเราเราไม่เห็นในข่าวนะครับ
ซึ่งถ้าผมพูดถ้าผมตอบโดยสถิติเนี่ยใครยิ่งใกล้ยิ่งมีความผูกพันกับกับเหยื่อมากเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่า จะก่อเหตุได้มากกว่า